ไปช่วยเหลือน้องแมวกันหน่อยคุณผู้ชมแมวเปิดเสียด้วยนะ
อยู่ที่ลำปางคุณผู้ชมแมวตัวนี้นะคะมันกระโดดค่ะคุณผู้ชม
กระโดดลงมาแต่มันพลาด ไปโดนเนี่ยค่ะ
เหล็กแหลมโครงประตูเก่าเสียบขาห้อยตรงเตง

ขาติดนะนะดูสิโอ้โห โอ้โหไม่กล้าดูเลยอะสงสาร
แมวตัวนี้อายุแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะคะเป็นแมวเปอร์เซีย
ถูกเหล็กแหลมที่โครงประตูเหล็กเก่าเนี่ย
แทงทะลุขาหลังด้านขวาห้อยตรงเตงเลยค่ะ
ซึ่งจุดนี้อยู่ในโกดังเก็บของเก่า
ใกล้กับโรงงานผลิตน้ำดื่มเขลางทอง
ตำบลบ่อแฮ้วอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะคะ
คนงานเนี่ยได้ยินเสียงแมวร้องด้วยความเจ็บปวด
ก็เลยออกมาดูเห็นแมวมันติดอยู่แบบนี้ค่ะ
ก็เลยโทรแจ้งขอความช่วยเหลือจาก

พออาสากู้ภัยมาถึงก็เอาผ้ามาคลุมตัวแมวแล้วก็จับไว้
จากนั้นใช้เครื่องตัดทางตัดเหล็กนะคะ

เหล็กขาดก็นำตัวแมวแล้วก็เหล็กเนี่ยไปทั้งหมดเลยนะฮะ
ส่งที่โรงพยาบาลสัตว์จังหวัดลำปาง
คือต้องเอาไปแล้วค่อยให้หมอผ่าตัดอีกทีเนอะ
ใช่ค่ะไปทั้งรุ่นแบบนี้เลย

สัตวแพทย์ก็ผ่าตัดเอาเหล็กแหลมออกอย่างรวดเร็ว

คิดว่าสักหนึ่งสัปดาห์ก็จะหายเป็นปกติแล้ว

ใส่จานดาวเทียมจะได้ไม่เลียขาตัวเอง